คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของพักเก้าไกล

ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล

ก็เลยต้องประกาศลาออก
วันนี้รองหัวหน้าพักที่มาแถลงถึงเรื่องนี้
ร้องไห้ร้องไห้ระหว่างการแถลงข่าวเลย
เพราะว่าเสียใจนะครับ
ที่มันเกิดเหตุที่กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอขอโทษนะครับพี่น้องประชาชนนะครับสิ่ง
การที่เกิดขึ้น แล้วก็ทางคุณนทีพัฒน์เองเนี่ยก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับ ตัวคุณนทีพัฒน์เองก็ ลาออกนะฮะจากจากการเป็นสสคือถ้าพูดให้ง่าย ๆ ก็คือว่าก็จะไม่ได้
เป็นสสในในสมัยประชุมที่จะมาถึงนี้ จะไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่ที่
นี่คือนายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เขาถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่คุณผู้ชมครับ
คือแม่มาแถลงยอมรับถึงเหตุการณ์ที่
นางสาวนาธีพัฒน์ กุลเศรษฐศิษย์นะครับ
หรือว่าเตอร์ผู้สมัครสอสอ
บัญชีรายชื่อลำดับที่ยี่สิบเจ็ดของพรรค
ถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจจราจรกลางตั้งจุดตรวจเมาแล้วขับนะครับ

พบรถเก๋งนะครับสีดำนะครับ
ก็มีคุณเตอร์นี่แหละเป็นคนขับ
ถูกเชิญตัวลงมาเป่าวัดนะครับ
แต่มีปัญหาการไม่ให้ความร่วมมือ

เตอร์ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากการเป็นส
เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
แล้วก็ขอโทษประชาชนที่ทำให้ผิดหวังครับ เมาแล้วขับนะครับผมอย่างแรกเลยผมกราบ
ษพี่น้องประชาชนทุกท่าน นะครับ และน้อมรับต่อความผิดที่เกิดขึ้นทั้งหมด และจะเข้าสู่ กระบวนการทางกฎหมายเฉกเช่นประชาชน คนหนึ่งเหมือนประชาชนทั่วไปนะครับ สิ่งที่ผม รู้สึกเสียใจ มากๆมีเพียงสองอย่าง
คือผมทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง
และผม ขอประกาศ ลาออกจากการเป็นสสนะครับ
อีกอย่างหนึ่งจากการที่ผมไม่ได้เป็นสสก็จะไม่สามารถทำให้ผม ได้เข้าไปโหวต
สมรสเท่าเทียมที่ผลักดัน
มาตลอดมานะครับ
ต้องการจะขอแถลงขอโทษพี่น้องประชาชนจากใจจริงครับ
หลังการแถลงข่าวทั้งนายพิจารณ์แล้วก็นางสาวณธีพัฒน์เนี่ย
ก็เดินร้องไห้ออกจากห้องไปเลย
หรือว่าคุณช่อแก่นำคณะก้าวหน้านะครับ ซึ่งเตอร์ก็เข้าไปสวมกอดร้องไห้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณช่อก็ปลอบนะครับแล้วก็พาลงบันไดกันไป
ทั้งนี้เมื่อ นะครับนางสาวณฐีพัฒน์หรือว่าเตอร์เนี่ยลาออกจากตำแหน่ง
ทำให้ลำดับบัญชีของสสรายชื่อพักเก้าไกลก็จะขยับขึ้นมานะฮะ
ลำดับที่สี่สิบขยับขึ้นมาก็คือนายสุเทพอู่อ้น
คนนี้เป็นอดีตประธานสาภาพแรงงานด้านยานยนต์นะครับ
ก็ขึ้นมาตามสัดส่วนจนครบสามสิบเก้าคนครับ